คุณผู้ชมครับกรณีที่ผู้ปกครองของเด็กชายสี่คนได้เข้าแจ้งความว่า
ลูกหลานของเขาถูกพระสงฆ์รูปหนึ่งล่อลวงไปทำอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
หลังจากที่บอกว่าจะพาไปบวชเนรภาคฤดูร้อน
แต่กลับพาเข้าห้องพักแห่งหนึ่งที่ย่านหมอชิดแล้วก็ไปก่อเหตุขึ้นนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบทุกแง่มุมเลยครับ
เพื่อค้นหาความจริงว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
และคนก่อเหตุนั้นตกลงเป็นพระจริงหรือไม่นะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ความอิ่มเอมใจที่ลูกหลานจะได้บวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อน

หลังจากหนึ่งในผู้ปกครองรู้จักพระสงฆ์รูปหนึ่ง
ที่แสดงเจตจำนงจะนำเด็กๆบวชเนรที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
โดยพระสงฆ์รูปดังกล่าวจัดแจงให้ผู้ปกครองทำพิธีขลิบผมที่บ้าน
ก่อนจะนำตัวเด็กชายทั้งสี่คนออกไป
อ้างว่าจะพาไปวัดแล้วให้ผู้ปกครองตามไปในอีกสามวันข้างหน้า
โดยไม่คาดคิดว่าเด็กชายถูกพาไปที่ห้องเช่ารายวันแห่งหนึ่ง

และหลบหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากพนักงานร้านสะดวกซื้อหน้าวัด
ขณะที่พระพาตัวเด็กมาที่วัด
ก็เห็นว่าป้าเขามาชักนำ
เพราะว่าป้าเขาเป็นป้าแท้ป้าคนนี้
เป็นป้าแท้เราก็ไว้ใจไงไว้ใจป้าเขา
เพราะว่าป้าเขาอยู่วัดมานานแล้ว
วันที่เก้านั้นเขาบอกว่า
เอาไปแล้วคืนนี้แล้ววันที่สิบสองเขาจะมารับลุง
และรับญาติโยมเนี่ยไปที่วัด
ไปให้เข้าพิธีบวชกับเขาอะ
เอาลูกหลานไปบวชเนี่ยเขาจะญาติผู้ใหญ่ไป
ถ้าญาติผู้ใหญ่ไม่ไปก็ไปบวชไม่ได้

เด็กโทรศัพท์มาเด็กร้องไห้อะ

มันหลอกให้เด็กไปถึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้

ที่ยืนยันไม่พบว่าพระสงฆ์มีพฤติกรรมกระทำย่ำยีเด็ก
เนื่องจากเด็กทั้งหมดยังคงพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน

กระทั่งสี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น
เด็กไม่ได้แสดงอาการผิดปกติ
มีเพียงพระสงฆ์ที่เดินเร็วจนผิดสังเกต

น้องไปไหน
เพราะมันออกไปตอนตีสี่กว่า
ประมาณตีสี่ตีห้าน้องมันก็บอกว่าไปบวช

มันบอกไว้บอกบวชน้องบอกว่าบวชที่

หมายถึงว่าเด็กสี่คนเดินออกมา
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะคุยคึกคักอะไรกันดีดี ไม่ได้มีไม่มีหน้าเศร้าไม่มี

แล้วเด็กที่นั่นก็ไม่ได้มี เหมือนไม่ตกกระใจไม่อะไรทั้งนั้นเลย
จากการสอบถามพระครูพิสารสังคพินิษฐ์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพาศรีเจริญ
ต่อสถานะของพระสงฆ์รูปดังกล่าว
พบว่าไม่รู้จักและไม่เคยเห็นเข้ามาที่วัด
พร้อมปฏิเสธว่าทางวัดไม่เคยจัดกิจกรรม
บวชสามเณรภาคฤดูร้อนโดยเฉพาะ
แต่เปิดให้บวชสามเณรตลอดเวลา
และต้องมีผู้ปกครองเดินทางมาด้วย

ทางพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
และเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ทำการสอบปากคำเยาวชนทั้งสี่

จากนั้นพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกพระสงฆ์
ให้มารับทราบข้อกล่าวหา

ในการเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
แต่กลับต้องพบเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายของมารศาสนา

ยากที่จะมีอะไรลบออกไปได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน